คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยกระบะคันหนึ่งมาพุ่งชนท้ายมอเตอร์ไซค์ครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์มีพ่อกับลูกลูกยังเด็กอยู่เลยอะค่ะครับ

อ๋อกระเด็นตกรถก่อน นิดเดียว

กล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้ฝั่งซ้ายมือนะคุณผู้ชม
โอ้โห อันนี้คือชนแล้วนะเสื้อเหลืองที่กระเด็นมา
นี่คือพ่อลูกที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะ
แล้วเด็กตัวเล็กนิดเดียวคุณ คือถ้าไม่ได้เบลอภาพนะคุณผู้ชมจะลุ้นมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม ใช่
กลัวรถทับทั้งพ่อและลูกเลย
แล้วนี่ พ่อเห็นไหมรีบมาอุ้มลูกเข้าข้างทางเลยอะค่ะ โอ้ ลูกเอ้ย
ส่วนรถเมื่อกี้ก็ขึ้นฟุตปาดไปมันน่าจะมาจากรถบัสคันข้างหน้านะ
รถใหญ่พอออกมาแล้วมอเตอร์ไซค์เขาอาจจะชะลอหรือเปล่า

ที่บอกว่าน่ากลัวเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงหน้าปั๊มก๊าซแห่งหนึ่ง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะนักข่าวสอบถามสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อเล่านะว่าผมกำลังพาลูกกลับบ้านมาเส้นนี้
คุณพ่อคนนี้ที่บาดเจ็บ ใช่โชว์แผลให้ดูด้วยค่ะทีนี้พอมาถึงจุดตรงเนี้ย
มีรถใหญ่ก็คือรถเมคันฟ้านั่นน่ะออกมาจากปั๊มก๊าซ
ผมมาชะลอความเร็วแล้วจู่เนี่ยรถกระบะเขาก็พุ่งมาชนรถผม
นี่ยังดีนะผมกับลูกไม่เป็นอะไรมากแต่คือมีแผลถลอกนะ
คนขับกระบะเองเขาไม่ได้หนีเขาลงมาก็มาช่วยดูแลค่าใช้จ่ายต่าง
แล้วคนขับกระบะเขาก็บอกด้วยว่าตอนนั้นคนขับกระบะเองก็เบรกไม่อยู่เหมือนกัน

ดูสิหลังเท้าของลูกน่ะเป็นแผลถลอกครูดไปกับผิวถนนแบบนี้
แต่สัญชาติยานพ่อจริงนะคุณนะลุกขึ้นได้ปุ๊บเนี่ย
อุ้มลูกให้ ปลอดภัยก่อน คว้าลูกเลยแล้วก็เอาขึ้นฟุตปาดเลย
เพราะกลัวรถคันอื่นจะมาชนมาทับ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้พ่อบอกด้วยนะว่าที่ลูกกับตัวผมไม่ได้เป็นอะไรมากนักเนี่ย
ผมเชื่อเลยเชื่อบารมีรูปเหมือนหลวงพ่อกรวย
ชุตินัทโร วัดโคสิ ตารามเกจิดังจากจังหวัดชัยนาทบ้าน อยู่นู่นเหรอฮะ
ลูกผมห้อยที่คอไว้นี่นี่เอาให้นักข่าวดูด้วยค่ะ

เบรกไม่อยู่ อ๋อแต่เขารับผิดชอบหมดเนาะ ใช่ใช่ ครับ
อืม ตอนนี้เราเจ็บปวดตรงไหนบ้างลูกนะ
มีแผลเล็กน้อยครับตามร่างกายนิดหน่อย
แขวนอะไรอะแขวนพระ พระหลวงพ่อ
กวยครับ ครับผม หลวงพ่อกวย อ๋อแขวนตั้งแต่เด็กเลยเหรอ

ทีนี้เรื่องทางคดีว่ายังไงบ้างทางตำรวจที่สพพันธองเนี่ย
บอกว่าได้แจ้งข้อกล่าวหากับฝั่งคนขับกระบะขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งคนขับกระบะเองก็จ่ายค่ารักษาเบื้องต้นมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทกับทางฝั่งคนเจ็บ
รับปากด้วยนะเดี๋ยวจะเอามอเตอร์ไซค์ของพ่อลูกคู่นี้ไปซ่อมให้
เพราะว่าฝั่งกระบะเองเขาก็ไม่ได้มีประกันตีค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์เอาไว้นี่ก็สามหมื่นกว่าบาทนะคะครับ